ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมและน้องมิ้นไปดูงานประเพณีงานหนึ่ง
ที่เขาจะมีร่างทรงก็เข้าไปร่วมขบวนร่วมงาน
แต่ที่มันแปลกและผมเชื่อว่าคุณผู้ชมและน้องมิ้นไม่เคยเห็น
คือร่างทรงโกโบริครับคุณผู้ชม
แต่งชุดทหารเขาบอกว่าเขาอันเชิญร่าง
เขาอันเชิญดวงวิญญาณของโกโบริมามาประทับร่าง
คือจริงร่างทรงจริงแล้วก่อนหน้าที่มิ้นเคยได้ยินแปลกคือมีร่างทรงโดราเอมอนด้วยนะ

เห็นหรือยังเนี่ยฮะ เออ ออกเต็มยศเชียว
ในงานประเพณีบูชาสี่ที่ประจำปี สองพันห้า
จัดขึ้นที่สารเจ้าพ่อหลักเมืองแจ่งศรีภูมิ

วันขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ตามปฏิทินล้านนา
จัดขึ้นเมื่อวานวันที่เก้ามกราคม
เป็นการบวงสวงเจ้าพ่อสารหลักเมืองให้ประชาชนได้อยู่อย่างมั่งมีศรีสุข
ทำมาค้าขายดีแล้วก็ให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข
ไลท์ของงานเป็นการฟ้อนผีมดหรือฟ้อนผีของชาวล้านนานะครับ
คล้ายกับการลงผีหรือว่าการเข้าผีเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่นะครับ

แล้วก็ลงมาประทับร่างเพื่อสังเวยผีบรรพบุรุษ
โดยจะมีการฟ้อนรำตามจังหวะเสียงเพลงดนตรีพื้นบ้านล้านนาอย่างสนุกสนานแบบนี้
แต่นี่ครับสะดุดตาที่สุดคือร่างทรงโกโบริ
แต่งกายเป็นทหารญี่ปุ่นแน่นอนโกโบริมาจากนวนิยายใช่ไหม

นะเขาก็แต่งกายเป็นชุดทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาเต็มยดเลย
มีดาบสมุไรด้วยเขาบอกว่าเขามีการอัญเชิญวิญญาณของโกโบริมาเข้าร่าง
แล้วก็ร่วมฟ้อนลำฟ้อนผีมดในครั้งนี้มันแม้อาจจะดูแบบเก้กังหน่อย
แต่ว่าคือคนที่ไปงานเขาบอกว่าโอ้โหแย่งซีนร่างทรงทุกองค์ไปหมดแล้ว
เรียบร้อยอันนี้คือร่างทรงโกโบรินะครับ
คุณผู้ชมเราก็นำมาให้ได้ชมกันแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องเอาแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันเนาะนะครับ